มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาโพสต์
ร้องขอความเป็นธรรมจากชาวเน็ต
แล้วก็ตำรวจที่เป็นผู้บังคับบัญชาชั้นสูง
เธอบอกว่าพ่อของเธอมีอาชีพขับรถบรรทุกสิบล้อ
กำลังจะขับรถไปส่งของปรากฏว่าระหว่างทาง
ขับไปถึงที่ด่านตรวจสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขัน
ไปเจอเข้ากับด่านตรวจแล้วตำรวจมีสักประมาณห้านาย
เรียกพ่อของเธอลงมาจากรถบอกว่าไฟท้ายไม่ติดให้ไปดู
หลังจากนั้นตำรวจขึ้นไปค่ะ
ลักษณะเธอกล่าวอ้างตามโพสต์ของเธอ
เธอบอกว่าพ่อถูกยัดยาบ้า
นี่ไงก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ

แต่ว่าไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชม

มาหาเรื่องผมแบบนั้น ไม่มีแล้วมันจะอยู่ที่รถพี่ได้ไง ไม่ไม่ไม่
คุณผู้ชมดูรู้เรื่องไหมคะแต่ก็เห็นนะคะว่าตัวแสดงมีใครบ้าง
มีตำรวจแล้วก็มีคนขับรถบรรทุกที่บอกว่าอย่ามาหาเรื่องผมนั่นแหละค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเจ้าของคลิปที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงตี
ของวันที่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ของเธอกำลังขับรถบรรทุกไปส่งยางพาราให้กับบริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง
ระหว่างทางถึงอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ไปเจอด่านตำรวจให้โบกให้จอด
ขณะนั้นมีตำรวจมาจอดที่มารอที่รถสักประมาณห้านาย
ตอนแรกไปตรวจที่ไฟท้ายก็คือไปที่ไฟท้ายก่อน
แล้วก็มาบอกพ่อเธอว่าไฟไม่ติดให้ไปดู
พ่อก็เลยลงจากรถแล้วก็ไปดู
สังเกตตอนนั้นเห็นตำรวจที่เดินพาไปดูไฟท้ายเนี่ย
ท่าทางมีพิรุษลุกลี้ลุกหล่นพอกลับมาที่ด้านหน้ารถ
ก็เห็นว่าตำรวจอีกนายขึ้นไปค้นรถแล้ว
และชี้ให้ดูยาบ้าที่อยู่ในหลอดวางไว้ที่บริเวณสักคอนโซลตรงกลางค่ะ
พ่อของเธอที่สุดแล้วก็เลยถูกจับในข้อหาคือมียาบ้าไว้ในครอบครองหนึ่งเม็ด
แม้ว่าผลการตรวจปัสสาวะของพ่อไม่ได้เป็นสีม่วง
แสดงว่าไม่ได้เสพสารเสพติด
แต่คุณผู้ชมเธอตั้งข้อสังเกตต่อบอกว่าเอ๊ะ
ทำไมตอนที่พ่อของเธอเนี่ยเดินไปท้ายรถจึงมีตำรวจคนแรกเนี่ยขึ้นไปบนรถ
ลื้อค้นอยู่นานแล้วก็ลงมาตอนแรกเนี่ยตำรวจคนแรกเนี่ยไม่พบยาบ้า
พอตำรวจคนที่สองขึ้นไปไปค้นแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ค่ะ
พบยาบ้าหนึ่งเม็ดวางอยู่ทั้งที่ตำรวจคนที่หนึ่งและคนที่สองเนี่ยคนที่เดียวกัน
ค้นด้วยกันสองครั้งแต่คนแรกไม่เจอคนที่สองเจอ
ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมเธอตั้งข้อสังเกตว่าทำไมล่ะ
ทำไมถึงไม่ให้พ่อไปดูตอนที่ตำรวจค้น

ยืนยันเลยนะคะว่าพ่อไม่เกี่ยวข้องไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
และจะร้องเรียนจนกว่าพ่อจะได้รับความเป็นธรรม
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้พลังโซเชียลต้องขอบคุณด้วย
เพราะว่าล่าสุดเรื่องนี้ไปถึงผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่อยู่ในคลิปแล้วนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่า

แล้วตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

และภาพจากกล้องในรถเมื่อสักครู่
ตำรวจอาจจะไม่รู้ว่าในรถบรรทุกคันนี้มีกล้องด้วย
ปกติเนี่ยเราติดไปส่องข้างหน้าใช่ไหม

แต่กล้องนี่คุณผู้ชมเป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะคะ
ฟังเสียงผู้การจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ตอนนี้ก็คือตั้งกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับว่า
มีความเป็นไปเป็นมายังไงนะฮะแล้วก็ ก็ตรวจสอบ เรื่องกล้องวงจรปิดที่มีภาพอยู่ นะฮะ ก็ให้ความเป็นธรรมทุกๆฝ่ายนะครับไม่ต้องกลัว กำชับในเรื่องการตรวจ ตรวจค้นต่างๆนะฮะให้ละเอียดรอบคอบนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ยาเสพติดก็มีการขนส่งกันทางทางรถบรรทุก
ซึ่งจับได้เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับหนึ่งล้านเม็ดนะฮะ
จับได้ก็ใช้รถบรรทุกเหมือนกันในการขนย้ายครับ
คือมุมหนึ่งผู้การประจวบเนี่ย
ท่านก็บอกว่าอยากให้เข้าใจการทำหน้าที่ของตำรวจ
เรื่องของการกวดขันการจราจร

แต่อีกมุมหนึ่งท่านก็บอกว่าไม่ได้ละเลยนะ

แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ